เราอ่านกันบ่อยนะข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเพื่อนบ้าน ค่ะ

เคยประสบปัญหากับเพื่อนบ้านหรือในหมู่บ้านอย่างไร
กลุ่มปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก

และจะมีวิธีที่ดีอย่างไรในการแก้ไขปัญหาไกล่เกลี่ยปัญหากัน

กรณีชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองที่นนทบุรีนะครับ
ร้องเรียนมาว่าเพื่อนบ้านตัดเหล็กเสียงดัง

ได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย
เคยมีเจ้าหน้าที่มาตักเตือนแต่ก็ไม่มีการแก้ไข
ด้านของเจ้าของบ้านหลังที่ถูกร้องเรียนนะคุณ
ได้เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าถ้าเขาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
เขาพร้อมที่จะหยุดกิจกรรมที่บ้านของเขาด้วย
ทีมข่าวของเราก็เหมือนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเหมือนกันนะครับ
กรณีที่นายวรวุฒิอยู่จำรัฐอายุ ยี่สิบเก้า ปีได้โพสต์ข้อความ

ระบุว่าได้รับความเดือดร้อนจากเพื่อนบ้าน
ที่ทำงานตัดเหล็กเชื่อมเหล็กเสียงดัง
มันมีกลิ่นเหม็นไหม้รวมทั้งมีฝุ่นละอองจากการใสไม้
จนบ้านเขาต้องโบกปูนปิดหน้าต่างห้องเอาไว้เลยคุณ
เขามาที่ไทยรัฐทีวีของเราเลยนะครับ
เจ้าของบ้านก็คือนายนบริสอินนุพัฒน์
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านที่ถูกร้องเรียน
หรือว่าเป็นที่ตัดเหล็กที่อะไรเนี่ยนะครับ
เขามาที่ไทยรัฐทีวีของเราเหมือนกันนะครับ
มาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้

โดยปกติจะขายของอยู่ตลาดนัดจตุจักร

ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำงานอยู่ที่บ้าน
เป็นงานอดิเรกทำงานฝีมือเป็นงานไม้ทั่วไปครับ

ถ้าทำก็จะเป็นช่วงสิบโมงถึงบ่ายสาม
โดยที่ไม่มีลูกน้องเขาทำคนเดียวนะ
ทีตัวเขาเองกับเพื่อนบ้านที่ร้องเรียนเนี่ย
รู้จักคุ้นเคยกันดีสนิทสนมกันดีในฐานะเพื่อนบ้าน

เคยมีการเรียกใช้ให้ตัวเขาไปซ่อมรั้วซ่อมประตูบ้านให้

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะหรือบาดหมางอะไรกัน

เพื่อนบ้านมาขอให้เขาไปทำรั้วบ้านให้

หลังจากนั้นเพื่อนบ้านคงโกรธ
ไม่พูดคุยกับตัวเขาเองเลยสักนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุน่าจะเป็นต้นเรื่อง
นำมาสู่การร้องเรียน

หลังจากนั้นทางด้านของคุณนบริสเนี่ย

กลายเป็นเรื่องหมดเลย กลายเป็นเรื่องหมดเลย

นายนาริสยืนยันว่าลูกบ้านหลังอื่น

ขณะที่พยานที่เพื่อนบ้านเอามาเป็นพยาน

ซึ่งคงจะไม่ได้ยินเสียงดังอะไรเหล่านี้
แล้วก็เสียงดังคงไม่ไปรบกวนเขาอย่างแน่นอนนะครับ

แล้วการเจียเหล็กเสียงดังไหม
เขาก็ยอมรับว่าเสียงดังจริง
แต่ไม่ได้ดังนาน
จะดังเป็นช่วงบางทีนะคุณ

ยังไม่จบสักที อันนี้ไง อย่า
ดังเป็นช่วงนั่งหุดหงิดนะ
คือดังยาวไปสักสิบนาทีจบไปจบ
แต่ดังเป็นช่วงสองนาทีสองนาที

กำลังจะล้มตัวนอนอ้าวสะดุ้งตื่นอีกแล้ว
แต่ว่านายนาริสเขายืนยันว่ามันดังเป็นช่วงเท่านั้นเอง

ต้องมีการวัดระดับเสียงจากบ้านของเขา

เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็ต้องร้องเรียน
แต่นี่ไม่มีใครออกมาพูดยกเว้นคนนี้ใช่ไหม

เพราะว่าเสียงมันก็ต้องดังได้ยินทั่วอยู่แล้วไง

ลูกชายเขาทำงานกลางคืนไง

เป็นช่วงที่คนนี้เขาแบบ

เสียงดังเขาก็มีเหตุผลของเขา

หลักมันไม่ได้เริ่มจากตัวเขาหรอก
เริ่มจากพ่อเขาเริ่มจากลูกเขา

เพราะลูกเขาทำงานกลางคืน
เพราะกลางคืนผมดูในห้องเปิดไฟทั้งคืน

ก็เรื่องที่เขาจะให้ผมทำงานให้เขานั่นแหละครับ

เชื่อมประตูไปเชื่อมทำประตูอะไรให้เขาเนี่ยครับ

คอกหมาประตูอะไรพังผมไปทำให้หมดครับ

มีอะไรที่ผมเชื่อมได้เล็กน้อยผมทำให้หมด
แล้วทำไมถึงทำมันแบบนี้

ทั้งที่เราเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกัน
ปีมงปีใหม่คือคุยกันปกติมากครับจริง

อยู่ดีเขาไปร้องเรียนอบต.
ไปแจ้งตำรวจไปร้องศูนย์นำรงธรรม
แล้วยังไปบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากส่วนราชการที่ไปร้องเนี่ยมันผมว่ามันไม่ใช่นะครับ คนที่ถูกร้องเรียนก็มาชี้แจงต่อทีมข่าวไทยรัฐแล้วนะครับเดี๋ยวไทยรัฐ
ต้องไปตรวจสอบจากคนที่ร้องเรียนต่อ และที่สำคัญต้องไปตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะไปวัดระดับเสียง หรือว่าต้องมีกฎหมายมีอะไรห้ามปรามยังไงบ้างนะครับ